ความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
ก็เตรียมเพื่อที่จะคัดไปโอลิมปิกเกมนะครับ
เป็นรอบคัดเลือกที่ไปเล่นกันที่โปแลนด
เมื่อวานนี้โค้ดด่วนจากนายศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้สอนก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมหนึ่งชั่วโมงนะครับ
แต่ก็ช่วยให้ทีมได้มาปรับตัวปรับสภาพสายตา
โดยสาวไทยต้องปรับตัวมากกว่าเดิมหน่อยนะครับ
เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ

ด้านอัชรพรก็เผยข่าวดีว่าทุกคนปรับตัวกับสภาพสนามได้อย่างรวดเร็ว

รู้สึกว่าทุกคนสามารถปรับตัวได้ค่อนข้างไวค่ะกับสภาพสนามค่ะ
ถึงจะเป็นครั้งแรกที่เราเข้ามาสนามที่นี่นะคะ
แต่หนูมองว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนพยายามแล้วก็ปรับตัวได้ค่อนข้างดีค่ะ
ไทยพบเยอรมันพรุ่งนี้นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ตามเวลาประเทศไทย

ไทยชนะสองเยอรมันชนะสามไทยชนะล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในศึกเนชั่นลีกนะครับ

ศึกสอยคิวหกแดงประเทศไทยปีนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับ
ใครที่ได้เป็นแชมป์จะได้รับเงินรางวัลถึง สองแสนสี่หมื่น บาท
พร้อมคว้าสิทธิ์ติดทีมชาติไทยสองรายการใหญ่นะครับ
ตั้งแต่การแข่งขันสนุกเกอร์หกแดงชิงแชมป์โลกในต้นปีหน้า
ซึ่งการแข่งขันรายการนี้จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ